คุณผู้ชมครับช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกิน
ทำไมตื่นพาไปกิน

ใช่ครับเรื่องของของกินถิ่นเรา

ดังนั้นอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน่อย

มีอะไรน่ากินบ้างนะครับ

ใช่ไหมแล้วก็รอกินตำดองแดงใช่ไหม

ที่เคยกินตำด้องแดงแล้วส่งมาบอกกันหน่อย
ใช่ค่ะตำดองแดงจะอยู่ทางเอ่อ

แบบว่าพูดแล้วหยุดไปนิดหนึ่งนะ
แสดงว่ากลืนน้ำลาย นะครับ เป็นระยะ น่าจะเป็นระยะ

โรงเรียนบ้านบุญมีที่จังหวัดอุดรธานีกันก่อนนะครับ
หันไปปลูกปาล์มน้ำมันเป็นอาชีพเสริม
หลังจากศึกษาวิธีการเพาะปลูกจากไหน
อินเตอร์เน็ตจากโลกโซเชียลนั่นเองนะครับ
ก็ปลูกแล้วก็ได้รายได้ได้ผลดีทีเดียวนะครับ

มีการศึกษาการปลูกพืชจากอินเตอร์เน็ตแล้วก็ได้ผลดี
เพราะฉะนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเลยนะคะ
อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ สำคัญมากนะครับ
โดยครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านบุญมีจังหวัดอุดรธานี
คุณครูสำรองวิชาชัย
เล่าว่ามีความสนใจเรื่องการปลูกต้นปาล์มน้ำมัน
ได้เริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกน้ำมัน

ทดลองทดลองเสร็จปลูกมาต้นโตออกมาแบบนี้

แล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ
จากนั้นจึงลองนำต้นปาล์มน้ำมัน๑๑๔ต้น
ซื้อมาในราคาต้นละ๑๕๐บาทมาปลูกที่ดินตัวเอง
ดูแลมันรดน้ำดูแลอย่างดีนะฮะ
เนื่องจากต้นปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากเป็นพิเศษ

เพื่อให้สามารถรดน้ำต้นปามได้อย่างทั่วถึงและประหยัดน้ำด้วยนะคุณ
ส่วนการใส่ปุ๋ยจะใส่ในช่วงต้นฝนแล้วก็ปลายฝน
เพราะจะทำให้ต้นปามเจริญเติบโตและให้ผลผลิตดี
แล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวหลังจากปาล์มให้ผลผลิตได้ระยะเก็บเกี่ยวพอดีนะครับ
ก่อนที่จะรวบรวมนำส่งให้พ่อค้าที่มาซื้อปาล์มน้ำมันถึงสวนถึงที่เลยในราคาต้นละ๔๕๐๐๖๐๐๐บาท
โอ้โหโดยบอกว่าไม่ต้องจ้างแรงงานในการขนส่งเลย
คุณพี่เขามารับถึงสวนเลยครับ
ปัจจุบันครูสำรองปลูกปาล์มน้ำมันมานานกว่า สาม ปีแล้ว
ผลผลิตจากปาล์มน้ำมันตลอดปี
มีรายได้เสริมจากอาชีพครูให้กับครอบครัวประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจครูสำรองบอกว่า
ครูเองก็ศึกษามาจากอินเตอร์เน็ต
แต่ถ้าอยากจะศึกษาจากสวนจากไร่ของครูจริงมาได้เลย
มาหาครูเลยครูก็พร้อมจะเป็นครู
ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยนะครับ
ก็ย้ำนะฮะเป็นครูที่โรงเรียนบ้านบุญมีที่จังหวัดอุดรธานี
พร้อมจะให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ